ไป รถขยะวิ่งผ่านอีกแล้ว คุณทำก่อนไม่งั้นไม่พาไปเออ พา
ดำน้ำเพราะว่าจะพาไปชมประติมากรรมความสวยงามใต้ท้องทะเล
และที่สำคัญนะคุณจะต้องตื่นตาตื่นใจเพราะว่าคุณจะเห็นรถฮาเล่อยู่ใต้ท้องทะเล
นี่ เดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะ ฮาเล่อยู่ใต้ท้องทะเล
ไปที่บริเวณท่าเทียบเรือบ้านทัพละมุตำบลลำแก่นอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงานะคะ
ครับ วันนี้ทางจังหวัดเนี่ยเขาทำการเปิดโครงการอุทยานการเรียนรู้ใต้ทะเลเขาหลักจังหวัดพังงาขึ้นมา
ก็เพื่อเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและแนวปาการังสิ่งมีชีวิตใต้ทะเล
ให้มีความอุดมสมบูรณ์ภายใต้ภายในงานเนี่ยก็จะมีการเปิดตัวประติมากรรมดอกบัวอันดามันฮาเล่เดวิสันหรือฮาเล่ซับมารีน
นี่เห็นคุณเห็นไหมว่าเขากำลังจะเอารถฮาเล่ลงทะเลค่ะ
เขาจะเป็นการนำรถฮาเล่เดวิสันเนี่ยนะลงไปในทะเลเพื่อ
ทำเป็นปาการังเทียมเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเลนั่นเอง ครับ
โดยมีนักประดาน้ำได้ทำการนำรถลงไปใต้ทะเลเพื่อไปวางยังจุดพิพิธภัณฑ์
โดยจะมีระยะห่างจากฝั่งประมาณหกกิโลเมตรจากชายหาดนะคะ
แล้วก็มีระดับน้ำลึกประมาณสิบห้าเมตรในเนื้อที่ประมาณหนึ่งตารางกิโลเมตร
และอีกเดี๋ยวเราจะได้เห็นภาพความงามใต้ท้องทะเลไปพร้อมกันนะคะ
คุณผู้ชมค่อยดูนะกำลังปล่อยรถฮาเล่ลงไปนี่ค่ะ

นี่คือภาพของจุดพิพิธภัณฑ์ใต้ท้องทะเลที่มีความสวยงามมาก
มีปลาน้อยปลาใหญ่แหวกไหว้ไปมาเลย
แถมยังมียุทธโปรกรณ์ที่ปลดระวังแล้วอย่างเช่น

รถโบราณเรือแล้วก็มีประติมากรรมเต่าด้วย
คืออันนี้คือวางไว้นานแล้วก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
คือก็ถือว่าเป็นภาพที่คุณไม่สามารถหาดูได้

และที่สำคัญพิพิธภัณฑ์นี้ถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ใต้ทะเลแห่งแรกของเอเชียอีกด้วย
มาฝากคุณผู้ชมคิดดูนะไม่ได้ดูตลอดข่าว

กว่าจะดำน้ำลงไปเนี่ยสิบห้าเมตรคุณต้องเรียนดำน้ำนะ
โอ้โห แล้วตรงจุดที่เขาทำเป็นพิพิธภัณฑ์ใต้ทะเล
เอาไว้แบบนี้คือเขาได้รับการรับรองมาแล้ว
งานของรัฐเขาก็จัดการเรื่องของความสะอาดเป็นอย่างดี
เอาลงไปในท้องทะเลแบบนี้บางคนเป็นห่วงเฮ้ย ใช่

การแบบทำความสะอาดตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะคะว่า
มันจะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของปากการังได้
แล้วก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ด้วยก็คือเป็นการอนุรักษ์ปาการังนั่นเอง
ลงตามไม่ได้นะคะ
รถเก่าไม่อยากใช้โยนทะเล